ละครับคุณผู้ชมครับพูดถึงเรื่องของจักรยาน
ผมพาคุณผู้ชมไปดูความแปลกของจักรยานคันหนึ่ง
เป็นจักรยานเฮลีคอปเตอร์

จะเป็นอะไรกันแน่จะเป็นฮอหรือเป็นจักรยานกันแน่

โดยเจ้าของเขามีไอเดียแล้วก็ประดิษฐ์ขึ้นมานี่

เป็นรูปเฮลิคอปเตอร์จริงนะฮะ ได้นะได้นะ
ใช่ครับเป็นรถจักรยานเฮลิคอปเตอร์
ผลงานการประดิษฐ์ของคุณอามานพพลอยแสงเงินนะครับ
คุณอามานพเล่าให้ฟังว่าเคยสร้างสิ่งประดิษฐ์ชิ้นหนึ่งขึ้น
มาก่อนหน้านี้ก็คือเรือบก จากนั้นจึงคิดจะสร้าง
สิ่งประดิษฐ์เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งชิ้น ซึ่งก็คือรถจักรยาน
เฮลิคอปเตอร์นั่นเองนี่มีไฟท้ายด้วยนะคุณนะ มี ใช่ ใบพัดครบ
ครับเราจะเรียกว่าคันหรือเรียกว่า
ลำนี้ดิ เฮลิคอปเตอร์เรียกเป็นลำใช่ไหม ให้เกียรติก็คือจักรยานเฮลิคอปเตอร์
จักรยานเฮลีคอปเตอร์ลำนี้นะฮะเป็นโครงสร้างเหล็กนะครับ
ที่นำมาจากร้านซ่อมจักรยานของตัวเองเป็นเหล็กธรรมดาธรรมดานี่แหละคุณอาบอก
แล้วจึงติดใบพัดแล้วก็มอเตอร์พัดลมเข้าไป
เพิ่มเข้าไปเพื่อให้เกิดความแปลกความสวยงามแบบนี้
โดยใช้เงินลงทุนไปพันบาทนะครับ

คุณอามานพบอกว่าสร้างขึ้นมาเพราะต้องการสร้างสีสันให้กับชาวกาลสิน
หวังจะเก็บไว้ให้ลูกหลานได้ดูในภายพักหน้าด้วย
แล้วก็บอกว่าหากมีโอกาสจะนำไปใช้ในเทศกาลต่างของชุมชนวัดใต้โพค้ำ
สรรค์เป็นงานอดิเรกน่ารักดีนะคะ

พอถีบไปไหนนะฮะเอ๊ะถีบใช้ถีบหรือว่าใช้ขับเครื่องดี
ขับ ขับเครื่อง ใช้นักบินใช้พลขับ
นักบินหรือว่าคนปั่นจักรยานดี
แต่เด็กคงชอบนะเห็นจักรยานมาแบบนี้นะครับ